สวัสดีค่ะ ซอฟซอฟปอมค่ะ กลับมาเจอกับซอฟกันทั้งทีนะคะ
แน่นอนว่าซอฟเนี่ยมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนกันแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะว่า ช่วงหยุดยาวเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนดี
ซอฟก็เลยนะคะไปหาข้อมูลมาให้
และสถานที่ท่องเที่ยวที่ซอฟจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือ กลุ่มจังหวัดสบายดีนี่เองค่ะ
นะอย่าเพิ่งงงไปค่ะ กลุ่มจังหวัดสบายดีก็อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ถ้าบอกรายชื่อจังหวัดเนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆต้องร้องอ๋อแน่นอน
เพราะเป็นกลุ่มนะคะ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง
ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า จังหวัดก็คือ จังหวัดอุดรธานี หนองคาย เลย หนองบัวลำพู และจังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ
เพื่อเป็นการง่ายต่อการเดินทางนะคะ ซอฟขอแบ่งเป็นประเภทของแหล่งท่องเที่ยวกันแล้วกันค่ะ
เริ่มจากกลุ่มที่ หนึ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบลุยๆนะคะ adventure หน่อยๆเนี่ย
ขอแนะนำไปที่จังหวัดบึงกาฬเลยค่ะ
ที่นี่เนี่ยผู้คนจะนิยมไปก็จะมีภูทอกตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
ด้านบนของภูทอกนะคะ จะมีวัดเจติยาคีรีตั้งอยู่
ซึ่งจะต้องเดินขึ้นสะพานไม้ที่สร้างวนเวียนขึ้นไปสู่ยอดเขารวม เจ็ด ชั้นด้วยกันค่ะ
และอีกสถานที่หนึ่งนะคะก็คือภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬ
ระยะทางเนี่ยไม่ไกลจากภูทอกมากเท่าไหร่นะคะ
ไปที่นี่เนี่ยจะได้ชมหินสามวาฬที่ด้านบนของภูด้วยละค่ะ
นอกจากที่บึงกาฬแล้วที่จังหวัดเลยและก็จังหวัดหนองคายเนี่ย
ก็ยังมีพูลสวยๆด้วยเช่นกันนะคะ
ไปทั้งทีเนี่ยเที่ยวยาวๆมากกว่าหนึ่งจังหวัดก็ไม่เสียหายค่ะ
มากันที่กลุ่มที่สองนะคะสำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบได้ความรู้ไปด้วย
ได้ดูวัฒนธรรมประเพณีไปด้วย ขอแนะนำที่จังหวัดเลยค่ะ
ได้เห็นทั้งบ้านไม้แบบดั้งเดิมของคนเชียงคาน หรือไปสืบสานวัฒนธรรมนะคะ
การวาดหน้ากากยักษ์จากผลน้ำเต้า หรือที่เราเรียกกันว่า ผีบุ้งเต้าค่ะ
กันที่บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
หรือถ้ายังไม่หนำใจเนี่ยก็ไปต่อกันที่ชุมชนบ้านสีไกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายด้วยก็ยังได้ค่ะ
เพราะที่นี่มีแต่สิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปดูเหมือนกันค่ะ
กลุ่มที่สามสำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบตามรอยพญานาคนะคะ
หรือที่แบบจะออกสายมูหน่อยๆนะคะ ก็ไปได้เลยค่ะ ที่กลุ่มจังหวัดนี้
มีวัดและสถานที่เกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่ เก้า แห่งใน สาม จังหวัดก็คือ
อุดรธานี หนองคาย และก็บึงกาฬค่ะ
ไปที่นี่เลยค่ะ ไร่พินสุวรรณนะคะ ฟาร์มปลูกผักออร์แกนิกของจังหวัดเลย
แล้วก็ยังมีไร่สุขสวัสดิ์นะคะ สวนเกษตรผสมผสาน
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง
หนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
รับรองว่าจะได้พบกับผักสดสะอาดปราศจากสารพิษ
ดีต่อร่างกายแน่นอนค่ะ
กลุ่มที่ ห้าสำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ
ไปได้หลายที่ในกลุ่มจังหวัดสบายดีเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะคะ จังหวัดอุดรธานี
พิพิธภัณฑ์หอยหินโบราณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีที่หนองบัวลำพู
หรือจะไปกราบพระนะคะ ที่วัดเทพพลประดิษฐารามของจังหวัดหนองคายก็ได้เช่นกันค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยกลุ่มที่ หกสำหรับสาวๆ นักช็อปนะคะ
จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ กับกลุ่มจังหวัดสบายดีนี่
ก็มีแหล่งช้อปปิ้งเลื่องชื่อ อย่างเช่นตลาดท่าเสด็จของหนองคายนะคะ
ตลาดไทยลาวที่บึงกาฬ ลานค้าชุมชนบ้านห้วยเดื่อของหนองบัวลำพู
ตลาดผ้านาขาที่อุดรธานี และถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ร่ายยาวกันเลยทีเดียวนะคะ
บอกแล้วว่าที่ประเทศไทยเนี่ยยังมีที่เที่ยวดีๆสวยๆ อาหารถูกปากที่พักถูกใจให้เลือกอีกเยอะเลยแหละค่ะ
วันหยุดนี้นะคะก็อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ ให้กลุ่มจังหวัดสบายดีได้เป็นตัวเลือกหนึ่งในการเดินทางของเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ
วันนี้เนี่ยซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะรีบไปจองตั๋วเที่ยวกลุ่มจังหวัดสบายดีบ้าง
รับรองว่าเจอของดีหลายหลายแน่นอนค่ะ